ไปดูสถานการณ์ความไม่สงบในพื้นที่จังหวัดชายแดนภาคใต้หน่อยครับ
แล้วก็มีการวางระเบิดนะครับตำรวจนั้นบาดเจ็บไปถึงห้านาย

และกำลังทหารลงพื้นที่ตรวจสอบในอำเภอจะแนะที่คนร้ายลงมือก่อเหตุสี่จุดด้วยกัน
จุดแรกคือบริเวณถนนสายดุทรงยอร่มไซช่วงบ้านริแงหมู่สามตะบนพดุงมาศ
คนร้ายเนี่ยตัดต้นไม้ให้มันล้มขวางถนนครับคุณผู้ชมครับ
แล้วก็พบระเบิดปลอมด้วยที่ทำด้วยกระป๋องแก๊สแบบพกพาสองกระป๋อง
ขณะเจ้าหน้าที่เข้าไปตรวจสอบจุดเกิดเหตุ
จุดที่สองเนี่ยฮะระเบิดที่ทำปลอมขึ้นมาคือสร้างความปั่นป่วนปั่นหัวเจ้าหน้าที่แหละครับ
จุดที่สองห่างจากจุดแรกประมาณสามร้อยเมตรครับ
คนร้ายลอบเผากล้องวงจรปิดของตำรวจสภ.จะแนะ
ที่นำไปติดตั้งไว้บนเสานะฮะเป็นเสาหน้ากันศาสตร์บ้านของชาวบ้านนี่แหละ
ปลูกสร้างอยู่ริมถนนเสียหายไปตัวหนึ่งนี่แหละครับเข้าไปตรวจสอบกันอยู่
จุดที่สามครับห่างจากจุดที่สองประมาณยี่สิบเมตร
คนร้ายใช้สีสเปรย์สีขาวนี่แหละฮะ พ่นข้อความบนถนนแบบนี้
ตรวจสอบไม่พบสิ่งแปลกปลอมที่เป็นอันตรายนะครับ
จุดที่สี่ห่างจากจุดที่สามมาอีกสามร้อยเมตร
คนร้ายเนี่ยลอบเผากล้องวงจรปิดของตำรวจสภ.จะแนะนะฮะ
อีกตัวแล้วนะ ที่เอาไปติดตั้งไว้บนเสาแป๊บเหล็กข้างเพลิงขายของริมถนน

ส่วนที่อำเภอศรีสาครครับคนร้ายลอบวางระเบิด
ตำรวจชุดสืบสวนสภศรีสาครบาดเจ็บไปตั้งห้านายนะฮะ
คุณผู้ชมดูสิครับความเสียหาย คือแบบนี้คือฝังระเบิดเอาไว้เลยนะครับ
พอรถเจ้าหน้าที่มาถึงก็กดรีโมทโอ้โหหลุมลึกนี่ผมประเมินด้วยสายตา
น่าจะมากกว่าสามเมตรนะฮะนะครับ คือขณะรถกระบะออกมาตรวจสอบ
เหตุรอบเผาเสาส่งนั่นแหละพอผ่านจุดนี้นะบริเวณบ้าน
ไอกาแซหมู่หกเนี่ยตะบนศรีสาครคนร้ายใช้ถังก๊าซ
กนิกขนาดห้าสิบกิโลกรัมครับแล้วจุดชนวนด้วยวิทยุสื่อสาร
นอกจากนี้ยังมีการนำป้ายผ้ามาติดไว้ที่ราวสะพาน
มันเป็นเขตรอยต่อของบ้านไอตุยหมู่หนึ่งบ้านกะลุบีนะครับ
หมู่ที่สี่ตะบนซากอใช้สีสเปรย์พ่นข้อความภาษาไทย
ไว้บนถนนนะครับแล้วก็เผายางรถยนต์ที่กลางถนนด้วย
ซึ่งเป็นเขตรอยต่อมุ่งหน้าไปยังบ้านน้ำวนหมู่หนึ่งตะบนช้างเผือก
อำเภอจะแนะครับ ส่วนใน อำเภอระแงะบ้างนะครับ
คนร้ายเนี่ย ใช้ปืนยิงจ่าสิบเอกพรมมาสาคอนเจริญท่านนี้แหละครับ
ท่านเป็นทหารพรานที่ สี่ห้าหนึ่งหก ได้รับบาดเจ็บขณะปฏิบัติหน้าที่
และยังเป็นหัวหน้าชุดประจำจุดตรวจร่วมโควิด สิบเก้า
ตั้งอยู่หมู่เจ็ดตะบนบางโงสโตด้วยนะฮะ
พลตรีภัยศาลหนูสังท่านผู้บัญชาการกองพลทหารราบที่สิบห้า
ผู้บังคับหน่วยเฉพาะกิจนราธิวาสสั่งการเลยครับ
ให้หน่วยกำลังในพื้นที่คุมเข้มแล้วก็กระจายกำลังปิดล้อม
ตรวจค้นพื้นที่ในที่เกิดเหตุรัศมีหนึ่งกิโลเมตรไปปูพรมให้หมดนะฮะ
เบื้องต้นพบว่าเบาะแสของกลุ่มคนร้ายเนี่ย
เป็นการรวมตัวกันของสมาชิกแนวร่วมในพื้นที่อำเภอศรีสาครครับ
แล้วก็อำเภอใกล้เคียงแล้วก็ลงมือก่อเหตุ
เพื่อสร้างสถานการณ์และดักทำร้ายเจ้าหน้าที่
ขอให้เจ้าหน้าที่ที่ทำงานอยู่ในพื้นที่ปลอดภัยนะครับ
มีเพื่อนพ้องที่ผมรู้จักอยู่หลายคนที่เป็นทหารอยู่ที่นั่น ค่ะ